ไปดูเรื่องราวของต้นไม้บ้าง
ต้นไม้หลายคนชอบเลี้ยงเอาไว้
ที่ว่าเลี้ยงนี่คือพวกบอนไซบอนสีต้นไม้เล็ก

พอเป็นแบบนี้โจรสิคะคุณผู้ชม

เอาไปดูว่าจะจับโจรรายนี้ได้หรือเปล่าค่ะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เลยนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยค่ะเขามาที่บ้านหลังเนี้ย
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา

เดินเข้ามาแล้วก็ขโมยกระถางต้นบอนสี
จำนวนหลายกระถางที่วางอยู่ริมกำแพงบ้าน
เห็นไหมค่อยหยิบไปหยิบไปทีละต้น
แล้วก็เดินออกไปที่รถ
แต่คุณผู้ชมแทนที่ผู้ชายคนนี้จะขี่รถออกไป
เขาจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาขโมยเพิ่มอีก
รอบนี้นะเดินมาด้านนอกกำแพงบ้านนะคะ
จากนั้นพอขนได้พอใจแล้ว
ก็เดินขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไป
จากการสอบถามคุณอนุสราชนะกุลเจ้าของบ้าน
บอกว่าเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นช่วงประมาณตีหนึ่งกว่า

คนหนึ่งทำหน้าที่ขี่รถมาจอด
อีกคนนึงซ้อนท้ายคนซ้อนนี่แหละ

ซึ่งพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องต้นไม้
จะรู้หมดเลยว่าต้นไหนคือต้นอะไร

อย่างเช่นต้นบ่อเงิน

กวนอูฮองเฮาชายชน
และอีกหลายต้นที่มูลค่ารวมกันหลายพันบาทเลยนะ
แต่ละต้นนี่คุณผู้ชมถ้าหากว่า
เอาไปขายไปจำหน่ายนี่นะ
จะมีราคาประมาณสักสามร้อยถึงพันบาท
แพงสุดที่เป็นที่นิยมก็คือต้นนางเสือดาว
ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะคุณอนุสราบอกว่า
เธอได้เตรียมขยายพันธุ์จะเอาไปขาย
เพราะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มนักเล่นต้นไม้ด้วยเลย
ทีนี้เธอมาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เธอก็เลยเอาคลิปนี้มาลงเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัย

เพราะว่าก็เป็นของรักของห่วง

แล้วก็ที่น่ากลัวก็คือว่าขโมยอะ

มาทำอันตรายอะไรอีกก็แบบนี้ต้องระมัดระวังกัน
ดูย่ามใจนะเดินมาขโมยแบบ

ว่าตรงนี้บริเวณ ใช่เพราะว่าคนที่ขโมยก็ต้องรู้จักแหละ เรียกได้ว่าไม่กลัวเลยเลย
ต้นไม้อันนี้คือต้นอะไรแล้วมีราคายังไง
ช่วงนี้เขาฮิตกันขายได้ราคายังไงบ้างอะไรแบบนี้